ปักลวดลายราชวัตรลงบนผืนผ้าสบายเจ้าสาวช่างต้องพิธีพิถันในการปักให้เสมอสมดุลตลอดทั่วทั้งผืน
ด้วยลักษณะของผ้าสบายที่มีความยาว การปักจึงต้องให้มีระยะช่องไฟที่พอดี
โดยช่างจะเริ่มจากการปักเลื่อมที่มีลักษณะเป็นโลหะทรงกลมตามลวดลายที่วางไว้
แล้วจึงใช้เส้นทองปักล้อมตัวเลื่อมเพื่อให้เห็นเด่นชัดขึ้น
และประดับตกแต่งด้วยปีกแมลงทับตรงกลางเลื่อมให้เหมือนเป็นเกษรดอกไม้
ปักเช่นนี้เป็นลวดลายเสมอกันทั่วทั้งผืนผ้าสบาย